พาคุณผู้ชมไปดูตำนานเล่าขานเกี่ยวกับพญาคุดกันหน่อย
ในประเทศไทยบอกว่ามีแห่งเดียวแล้วก็แห่งแรกในประเทศไทย
คุณชะดารัฐโภคะธนวัฒน์นะคะ
ระบำพระนารายทรงครุฑหรือพระนารายทรงสุบรรณ
ที่ผู้เล่นแต่งกายและสวมหัวโขนเป็นพญาครุฑ
ขณะบินไปยังสวรรค์เพื่อขโมยน้ำอมฤตมาให้พญานาคตามสัญญา
แต่ถูกพระนารายเข้าขวางและเกิดการต่อสู้กัน
กลายเป็นข้อผูกพันว่ายามที่พระนารายจะไปไหน
ก็ให้มีพญาครุฑเป็นภาษณะ
การแสดงครั้งนี้ต้องการสื่อให้ผู้ชมเข้าใจถึงความสำคัญของพญาครุฑ
ก่อนเดินชมครุฑที่แกะสลักจากไม้
ซึ่งจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ครุฑแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย
ที่สถานตากอากาศบางปูจังหวัดสมุทรปราการ
ต้องการให้คนไทยได้ รู้รับแล้วเข้าใจในความเป็นมาขององค์พญาครุฑ
เข้าใจในความเป็นมาของป่าหิมพานต์สัตว์ในหิมพานต์
จินตนาการของนาคกับครุฑจะเป็นยังไงกัน
ความผูกพันในเรื่องเหล่านี้มันจะแผ่ขยายไปสู่เป็นความรู้แก่เยาวชนต่อไป
ไม่ได้แต่เยาวชนแม้แต่คนทั่วไป อาจจะมีความรู้บ้างแล้ว ก็มีความรู้อาจจะเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น
ของครุฑผ้าเหล่านี้อยู่ที่ประวัติศาสตร์การสร้างสรรค์งานแกะสลัก
เนื่องจากในอดีตไม่มีกฎเกณฑ์ข้อบังคับในการกำหนดลักษณะครุฑ
แต่ละองค์จึงมีรูปร่างหน้าตาและเครื่องทรงแตกต่างกันไป
ครุฑที่สวมหมวกทรงจีนนี้
ในอดีตตั้งอยู่ที่ธนาคารนครหลวงไทยสาขาเยาวราชค่ะ
ที่พิพิธภัณฑ์นี้ยังมีห้องจัดแสดงอีกสี่ห้อง
ซึ่งจะให้ความรู้เกี่ยวกับตำนานของพญาครุฑ
แง่มุมที่ต่างกันออกไปตามความเชื่อของคนโบราณ
สำหรับห้องนี้นะคะอยู่บริเวณชั้นสองของพิพิธภัณฑ์ครุฑค่ะ
โดยเป็นการรังสรรค์ห้องจัดแสดงให้กลายเป็นป่าหิมพานต์
ตามความเชื่อกันว่าเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของพญาครุฑ
ห้องนี้จึงมีชื่อว่าครุฑพิมานหรือวิมานแห่งครุฑนั่นเองค่ะ
ในป่าหิมพานจำลองยังมีสัตว์วิเศษในตำนาน
ที่ปั้นเสมือนจริงจัดวางอยู่รอบห้อง
เช่นคชศรีวารีกุญชรและสินทพนัทธี
รวมถึงมีภาพบรรยายคติจักรวาลและมหานธีศรีทันดร

ซึ่งเป็นดินแดนที่ตั้งของป่าหิมพาน
เพื่อให้ผู้ที่ต้องการศึกษาตำนานของพญาครุฑ
มีความเข้าใจมากขึ้น
อุโมงทางเดินความยาวกว่าสิบเมตร
เป็นการจำลองที่อยู่อาศัยของพญานาค
คู่ปรปักตลอดการของพญาครุฑ
ซึ่งห้องนี้มีภาพจิตกรรมฝาผนังครุฑยุทธนาค
ที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างพญาครุฑและพญานาคค่ะ
ส่วนห้องจัดแสดงนี้บอกเล่าเรื่องราวของคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ของพญาครุฑ
ทั้งความกระตันอยู่และความเสียสละ
ชมกันในรูปแบบสื่อมัลติมีเดีย
ใช้บนผนังส่งครึ่งวงกลม
ห้องนี้จึงได้ชื่อว่าอมตะเจ้าเวหา
แต่ตอนนี้พิพิธภัณฑ์ครุฑยังไม่เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมนะคะ
แต่หากต้องการมาเป็นหมู่คณะเพื่อการศึกษาก็สามารถติดต่อธนาคารธนชาติ
เพื่อขออนุญาตเข้าชมได้
โดยคาดว่าจะสามารถเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการ
ภายในสิ้นปีนี้ค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน